ตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันหน่อยกันแล้วกันเราก็พยายามจะตามให้เท่าที่จะตามความคืบหน้าได้นะเพราะว่าข้อมูลทั้งหมด
ต้องออกมาจากทางตำรวจนะครับ น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
น้องหายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงสาย ค่ะ

ถูกพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟเป็นภูเขาหลังบ้าน
นะครับร้อยกว่าวันละนะตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับว่า สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กแล้วไปอยู่บนนั้นเนี่ยเพราะอะไรยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาทั้งสิ้นนะครับส่วนผู้ถูกสงสัยเนี่ยมี นะวันนี้เราตามเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเห็นคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อ ใช่ค่ะ อืม

เนื่องจากผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของน้องชมพู่เนี่ย มีร่องรอยขีดข่วนใช่ไหมแต่มันยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับว่ามันมีร่องรอยอย่างอื่นจากแบบไหนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่ารอยบุ๋ม รอยยุงกัดรอยถูกทำร้ายอะไรพวกนี้นะครับตำรวจยังไม่ได้แถลงผลชนสูตรอย่างละเอียดออกมานะฮะ แต่ อาจจะพยายามหาความเป็นไปได้ว่าน้องชมพู่เดินพลัดหลงขึ้นมาเอง หรือ มีคน

แต่โดยสภาพของคน

ถ้าไร้ซึ่งอุณหภูมิเลือดอุ่น

ก็เลยต้องไปพิสูจน์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

เดินขึ้นไปเนี่ยถ้าเด็กใส่รองเท้าแตะ
กางเกงขาสั้นขึ้นไปเนี่ย รอยแผลรอยขีดขวนรอยใบไม้รอยยุงกัด
ต้องมีแน่ๆฟังคุณนฤทธิ์นะฮะ มันต้องมีครับ
มันต้องมีร่องรอยมันต้องมีรอยข่วนรอยอะไร
ถ้าเดินขึ้นมาเองทั้ง เป็นพวก ยาเพก
พวกหินพวกอะไรต้องต้องมีร่องรอยพวกนี้ครับ
เกิดอาการระคายเคืองอะไรบางอย่างก็ต้องเกาอยู่แล้วเด็ก
อืมแต่นี่สภาพศพมันไม่มีก็แปลว่ามันก็แปลก
ครับก็น่าคิดต้องรุมกัดอยู่แล้วล่ะครับเพราะยุงถ้าถ้ามันมีเยอะ
กัดกัดทั่วไปเลยกัดทุกที่เลยที่ตรงไหนที่มันกัดได้
คุณผู้ชมคะ ความคืบหน้าทางคดีเราพยายามตามให้จริงนะคะ
ก็มีข้อมูลออกมาน้อยมากแต่เราก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
กับน้องชมพู่คะแน่ครับแต่คดีของน้องชมพู่เนี่ย
สิ่งที่เชื่อมโยงกันมาก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ตอนนี้บ้านกกอกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าทุกคนรู้จักบ้านกกอกกันหมดแล้ว
ชีวิตของคนคนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปลุงพลนายชัยพลวิพาล
เขยของน้องชมพู่นะคะตั้งแต่ที่แม่ของน้องชมพู่ออกมาบอกว่า
สงสัยลุงพลนับจากนั้นไม่เหมือนเดิมค่ะ
นี่ค่ะนี่คือลุงพลกับป้าแตนภรรยานะคะเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยหล่อ
ไปออกงานโอ้โห คิวงานแน่นมากนะคุณภาคภูมิ

ใช่เขาบอกห้างแตกคือคนไปให้กำลังใจกันเยอะ
เมื่อวันอาทิตย์ค่ะก็เนี่ยค่ะลุงพลกับป้าแตนไปเดินแบบ
แล้วก็เดินแบบเสร็จก็บินกลับไปกกอก

ใช่มาออกรายการแฉของคุณมดดำค่ะช่วงสามทุ่ม
ทีมข่าวของเราก็เลยขอดูข้อมูลคิวงานของลุงพลหน่อยซิ
ว่าลุงพลเนี่ยมีคิวไปไหนอะไรยังไงบ้าง
ตารางงานของลุงพลเป็นแบบนี้ค่ะ
วันนี้ก็คือออกรายการแฉของคุณมดดำนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะเก้ากันยายนมีงานอีเวนท์ที่ระยอง
กันยายนถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ที่กรุงเทพ
กันยายนมีทัวร์คอนเสิร์ตนะคะครับ
กันยายนถ่ายรายการที่ช่องเจ็ดค่ะ
กันยายนมีแถลงข่าวที่พญาเต่างอย
กันยายนมีรีวิวร้านอาหารที่ขอนแก่น
กันยายนโชว์ตัวร้านเพชรที่ศรีลมเลยนะคะ
กันยายนมาออกงานอีเวนต์รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งที่พุทธมนตร
นี่ ทุกวัน ตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบเก้าเนี่ยคิวแน่นเลยนะคะ ครับ ครับ
ลุงพลกับป้าแตนก็คงจะแทบจะไม่ได้กลับบ้านกกอกกันเลยทีเดียว
ส่วนประเด็นเรื่องที่คุณอุ๊บวิริยะเคยให้สัมภาษณ์ว่า
ค่ายหนังสหมงคลฟิล์มทาบทางลุงพลให้ไปเล่นหนัง
แต่ว่าทีมข่าวของเราไปเห็นในเพจของค่ายหนังสหมงคลฟิล์ม
ได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ ครับ
นี่คือเพจของสหมงคลฟิล์มนะคะมีข้อความบอกว่า
แจ้งเพื่อทราบตอนนี้ทางบริษัทยังไม่ได้มีการทาบทามลุงพลมาแสดงภาพยนตร์เรื่องไหนแต่อย่างใด
โปรดระมัดระวังการแอบอ้างชื่อเรื่องดังกล่าวด้วย
ทีมข่าวก็เลยถามถามไปที่ประชาสัมพันธ์ค่ายสหมงคลฟิล์มเลยนะคะ
ทางสหมงคลฟิล์มก็ยืนยันว่าทางค่ายไม่ได้คุยเรื่องนี้กับลุงพลจริง
ไม่ได้มีโปรเจกต์อย่างที่คุณอุ๊บกล่าวอ้างไม่รู้ข่าวออกมาได้ยังไง
คุณอุ๊บวิริยะยืนยันกับทีมข่าวของเราว่าไม่ได้แอบอ้าง
มีหนังเป็นโปรดักชั่นที่ติดต่อมาจริง
แต่ว่าทางสหมงคลฟิล์มอาจจะยังไม่ทราบเพราะเป็นในทุน ติดต่อมา
มีโปรแกรมที่จะถ่ายทำกันปลายปีนี้ด้วย
คุณอุ๊บบอกว่าตอนนี้มีเจ้าของร้านเพชรติดต่อให้ลุงพลไปออกงานอีเวนต์
ค่าตัวห้าแสนเลยนะคะ แล้วก็จะทำเพชรให้ลุงพลกับป้าแตนเป็นที่ระลึกด้วย
หลังจากวันที่ยี่สิบกันยายนคุณอุ๊บเตรียมคุยกับลุงพล
จะนำศิลปินดาราไปเดินแบบกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับในพื้นที่

ก็แล้วแต่จะคิดนะฮะก็แล้วแต่มุมมองด้วยนะแต่ก็ต้องยอมรับว่า
ท่ามกลางงานต่างหรือว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปของลุงเขยน้องชมพู่
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ย ตัวนายชัยพลหรือว่าลุงพลเอง
เขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้สบายใจเต็มร้อยนักนะ
กับเรื่องราวความสงสัยที่มันยังอยู่ตราบใดที่ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดี

ได้ไปที่รายการแฉของคุณมดดำนะครับที่คุณมดดำเป็นพิธีกรนะครับ
แล้ววันนี้แขกรับเชิญก็คือลุงพลกับจินตลาภูลลาภ
นี่ฮะเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะบรรยากาศที่คุณแจ๊กกะลินไปติดตามมา
ภาพล่าสุดของจินตลากับรายการแฉซึ่ง
ง่วงบ่ค่ะ ง่วงค่ะ แสบตาด้วย
วันนี้ได้พอได้เจอลุงพลอีกแล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็กำลังจะไปเจอลุงนะคะเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ เดี๋ยวซ้อมก่อนเนาะ เดี๋ยวไปซ้อมกับลุงเต่างอยใส่กันค่ะ
รายการจริงมันสามสี่ทุ่มไหวเนอะค่ะสี่ทุ่ม
เออ เออ สู้ๆ เจ้าค่ะ ตั้งไงล่ะใครอ้าย ตั้งไง ล่ะใครอ้ายตาตาตาตาตาตาตา
นี่ฮะก็จะมีคนที่เขาคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับลุงพลป้าแตน

คุณจักรีนบอกได้เจอคือคุณไอซ์สารวัตรอืม
ที่เป็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับ
ที่วันนี้ก็ได้มาเจอเจอกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่า เต่างอย เต่างอย อะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ควบคู่ไปกับเรื่องของคดีนะครับ